แล้วก็มีการต่อว่าต่อขันท่านผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นดราม่าหลายวันหลายคืนครับ
ลาวนะครับล่าสุดก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง
เฟซบุ๊คคาราบาล Official แล้วแต่ว่าไปดูท่าทีของท่านผู้ว่ากันก่อน
คุณผู้ชมเมื่อวานสักประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีคุณนัทพัฒน์สุวรรณประทีป
ก็เดินทางไปที่วัดชายทุ่งที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เพราะว่าเมื่อวานนี้เขามีการจัดงานทอดกระถิ่นสามัคคีกับชาวบ้าน
แล้วก็มีการมอบเงินให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามครอบครัว

หลังจากมอบเงินเสร็จชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคน
คุณผู้ชมเขาทราบดีว่าดราม่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเอาดอกกุหลาบไปให้กำลังใจท่านผู้ว่า
แล้วก็มีป้ายชูให้กำลังใจกันด้วย
พร้อมส่งเสียงผู้ว่าสู้สู้ผู้ว่าสู้สู้แบบนี้
บางคนผู้ว่าขอกอดหน่อยเถอะอยากให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ เออนี่เห็นไหมเต็มไปหมดเลย
บางคนนะไปเอากล้วยจากต้นที่กองกระถิ่นมามอบให้ท่านผู้ว่าเลย
เขาเชื่อว่าหลังจากนี้ไปทุกอย่างจะได้กล้วยนะท่าน

ผมตกใจนะที่พี่น้องชาวบ้านมาให้กำลังใจ

ผมรู้สึกแบบโอเคแหละ
คือก็หลังจากที่ตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับดราม่าก็พอใจมากขึ้นแล้ว
แต่ว่าต้องยอมรับนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้ห่อเหี่ยวเหมือนกัน
ถูกต่อว่าแบบนั้นโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ส่วนตัวไม่ติดใจเพราะว่าอีกหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนผมก็จะเกษียณแล้ว
แต่ตำแหน่งตรงนี้ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นต้องรักษาเกียรติในตำแหน่งของผู้ว่าเอาไว้
ทีนี้ครับหลังจากบ่ายสองท่านไปให้สัมภาษณ์ก็มีข่าวออกไปแล้ว

น้าแอดคาราบาลได้ออกมาโพสต์ขอโทษท่านผู้ว่าสุพรรณบุรีผ่าน เฟซบุ๊ก คาราบาว Official ระบุว่า
จากบนเวทีต่อหน้าผู้คนนับพันเมื่อคืนวันที่สิบสองตุลาคม
ต่อมาท่านผู้ว่าออกมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นการ
เข้าใจผิดกระผมได้ฟังคำอธิบายแล้วรู้สึกสำนึกผิด
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผมที่ขาดสติไป
จึงขอกราบขออภัยท่านผู้ว่า
และขอบพระคุณที่กรุณาออกมาชี้แจงความจริง
ส่วนเรื่องคดีผมพร้อมนะพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มเลยครับ

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โพสต์ล่าสุด
แต่ว่าน้าแอดยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิง
เมื่อวานนี้ทีมข่าวบันเทิงก็รออยู่เหมือนกัน
น้าแอดจะพร้อมเมื่อไหร่เพราะว่าทางเราพร้อมมาก